ทีนี้ไปดูเรื่องของแสงประหลาดกันหน่อยดีกว่า
ประหลาดเห็นกันบ่อยลอยไปลอยมาเหนือพื้น
ก็สงสัยว่าตกลงแสงนี้คืออะไร
หลายคนบอกว่าผีโพรงใช่หรือเปล่า
อุ้ย น้องใบตอง คุณ สังเกตเห็นไหมล่ะ
ดูสิ ลอยมาเลยเป็นไฟอย่างนี้
คุณดูนะนี่แว๊บเดี๋ยวจะเห็นนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้คืออยู่ด้านหลังอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง
ที่อยู่ในจังหวัดชนบุรีคุณดูนะ
ไฟมันใหญ่มันชัดมากเลยนะ
ปกติเวลาเห็นอาจจะไม่ดูใกล้แล้วไม่ดูชัดขนาดนี้นะคะ
แล้วภาพนี้เขาว่ากันว่าเป็นแสงประหลาด
เหมือนกับแสงที่มันลอยอยู่เหนือพื้น
ลอยออกไปลอยออกไปด้านนอกอู่ค่ะ
เหมือนลอยออกไปข้างนอกเรื่อยนะคะ
คุณปัญญาปการชั่งนะคะ
ซึ่งเจ้าของคลิปเองเนี่ยก็งงอยู่เหมือนกันว่า
เอ๊ะ ไอ้เจ้าแสงประหลาดที่เห็นในคลิปนี้
มันคือแสงอะไรกันแน่มันเป็น วงกลมแบบ ดูกลมมากกล้องหลักล้านนะครับ ตัวนี้
เลยกลมดิ๊กเลยลอยไปลอยมาเหนือพื้นแบบนี้เออนี่ดูดิ

ชาวเน็ตนี่แหละให้ความคิดกันไปในมุมมองต่างนานา

บางคนหลายคนบอกว่านี่ไงผีโพรงหรือเปล่า

ถ้าอยู่ไกลเดี๋ยวจะเป็นแสงสีเขียว
แสดงว่าตรงนั้นเป็นทางเดินหาของกินเดินประจำ

หรือบางคนบอกว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ปกปักรักษาเจ้าที่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
บ้านผมก็มีแสงแบบนี้แหละครับ
ส่วนใหญ่จะพูดไปในทางเดียวกันว่าผีโพงแน่ว่า

ส่วนอีกมุมมองหนึ่งก็มองว่า

ลง แมลงอะไรแมลงตัวนั้นตัวนี้ แมลง

แล้วแมลงเนี่ยนะมันจะชอบจับอยู่ที่หน้าเลนกล้อง
คล้ายกับแมงมุมลายตัวนั้น
ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน
ถ้ากล้องอยู่ต่ำแล้วเดินไปดูคุณก็จะรู้ว่า
ว่าแมงมุมแมงมุมแมงมุมขยุ่มหัวใจ

วันนี้จัดเป็นอัลบั้มได้เลยนะคะ

ไปเข้าแอปนั้นแล้วร้องเพลงให้สาแก่ใจคุณ

คุณคลิปนี้จากคุณปัญญาปการชั่งค่ะ
ที่ให้ ดิฉันร้องเพลงอย่างสนุกสนาน ตกลงมันเป็น

ถ้าจะให้ดิฉันพูดเดี๋ยวเพลงมันจะยาว